เงินกู้ไม่ใช่เงินบริจาคผมว่าของอนาคตใหม่ชัดเจนมากครับ
นะฮะ เพราะฉะนั้นยืนยันชัดเจนว่า เงินกู้ไม่ใช่เงินบริจาคไม่ใช่ประโยชน์อื่นใดนะครับ
วันที่ ยี่สิบสาม สิงหา เขายกคำร้องด้วยมติเอกฉันท์
บอกว่าพรรคการเมืองกู้เงินได้ เงินกู้ไม่ใช่เงินบริจาค
ดังนั้นคุณจะมาบอกว่าผิดตามมาตรา หกสิบหก ฐานบริจาคเกิน สิบ ล้านไม่ได้
เพราะเงินกู้เป็นหนี้สินไม่ใช่รายได้ไม่ใช่บริจาค
ต้องไม่ลืมนะครับว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นองค์กรอิสระครับ
คณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นองค์กรอิสระไม่ใช่นักร้อง
ทำไมคุณไม่แจ้งข้อกล่าวหาเราครับ ผมพรรคอนาคตใหม่ไม่เคยตกเป็นผู้ต้องหา
เป็นผู้ถูกกล่าวหา อยู่ดีๆคุณไปเลยครับไปร้องศาลรัฐธรรมนูญเลย
ก็ตั้งคำถามตรงนี้ว่า รีบอะไรกันขนาดนั้น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะก็แหงละค่ะเราต้องคุยกันเรื่องนี้นะคะแล้วก็พยายามจะตั้งชื่อหัวข้อรายการจริงๆก็อยากจะใช้บอกลาอนาคตใหม่สักทีละค่ะรอบนี้ไม่น่าพลาดนะคะ
หมายถึงไม่น่าพลาดไปจากคาดการณ์ของคนส่วนใหญ่ที่คาดว่าคำวินิจฉัยน่าจะออกมาเป็นโทษกับอนาคตใหม่แต่เราไม่ได้กำลังบอกว่าสมมุติว่าถ้าออกมาแบบนั้นจริงๆโอ้ยน่าสงสารอนาคตใหม่จังเลยเป็นไปตามที่คาดเลยเห็นไหมเอ๊ะทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างนี้
เพราะว่าในส่วนของข้อมูลเองเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นคนที่เชียร์พรรคนี้ก็จะรู้สึกว่าฟังพรรคนี้ฟังขึ้นฟังขึ้นตั้งหลายอย่างฟังขึ้นตั้งแต่ในชั้นของคณะทำงานในส่วนงานกกตฟังขึ้นตั้งหลายอย่างโอ้โหเห็นไหมหัวหน้าพรรคก็โดนเรื่องนั้นก็โดนเรื่องนี้ก็โดนโดนเป็นพวงไปหมดเลยนะคะ
แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้ชอบพักนี้ก็บอกตรงไปตรงมาว่ามีหลายอย่างที่มัน
ได้เหมือนกันนะคะ เอ๊คุณทำย้อนหลังหรือเปล่าเนี่ยเอ๊ะเออหลุดปากจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า
บางอย่างมันก็มันก็มันก็เข้าใจได้ตามที่กฎหมายเขียน คืออันนี้แล้วแต่นะคะเพราะอย่าลืมว่า
เรากำลังพูดถึงคดีการเมืองอยู่นะคะคุณผู้ชมนี่เป็นคดีการเมืองค่ะ
แล้วการเมืองบ้านเราเนี่ยมันห่างหายจากบรรยากาศมีส่วนร่วมมาหลายปี
เพราะฉะนั้นการมีอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อหัวเลี้ยหัวต่อของทุกพักนะคะ
คนจะมีความเห็นร่วมเยอะแต่สิ่งหนึ่งที่ตอนนี้เนี่ยหลายคนจับตาคือว่า
ฉันขอพูดตรงไปตรงมาต่อหน้าแขกรับเชิญคือเขามองข้ามช็อตไปแล้วว่าจะโดนยุบหรือไม่
โอ้คุณเตรียมคุณเตรียมซัดเขานอกสภาด้วยนี่
คุณจะมีสอสอในสภาของคุณแล้วคุณก็จะมีนอกสภาของคุณ
คือจะเล่นแล้วใช่ไหมเกมนอกสภา
วันนี้เราจะคุยกับคุณผู้ชมคงเดาผิดนะคะ
วันนี้ไม่ได้เชิญหัวหน้าพักมาค่ะ
วันนี้เชิญเลขาธิการพักอนาคตใหม่นะคะ
รองศาสตราจารย์ดรปิยบุตรแสงกระหนกกุล

คุณธนทรมาบอกลาหลายรอบแล้วนะคะ

ผมคิดว่าคำถามที่คนคาดการณ์กันว่า
รอดไม่รอดหรือเดาคาดกันว่าโดนแน่เนี่ย
มันแสดงให้เห็นปัญหาของสิบกว่าปีนี้ที่ผ่านมาในตัวเองเลย
ก็คือว่าตกลงแล้วประเทศนี้ดูเรื่องการยุบพัก

โดนเพราะสถานการณ์มันบอกว่าควรจะโดน
หรือไม่โดนเพราะว่าสถานการณ์ยังไม่ถึง

ไม่ได้พิจารณาอะไรกันเรื่องกฎหมายเลย

ผมยืนยันเสมอว่าถ้าพิจารณาจากกฎหมาย

สารรัฐมนูลต้องยกคำร้องอย่างเดียวครับ

อยู่ดีเลขาธิการพักที่กำลังจะโดนวินิจฉัย
จะมาบอกว่าอ๋อครับผมว่าอาจจะโดนแค่นี้

ก็ปัญหามันอยู่ที่ว่าสุดท้ายประเทศไทย
ปกครองกันด้วยกฎหมายแบบที่พูดกันจริงไหม
หรือตกในท้ายสุดจะปกครองกันด้วยความรู้สึก
ถ้าอย่างนี้ไม่ต่างอะไรกับบ้านเมืองที่ไม่มีขือ

แล้วก็เท่ากับว่าการยุบพักในท้ายที่สุดเนี่ย
พิจารณาจากเหตุผลปัจจัยในทางการเมือง

สำหรับคนที่ตามข่าวลักษณะนี้

เรื่องถูกกล่าวหาว่าล้มล้างใช่ไหมคะกับเรื่องนี้คือเรื่องของเงินกู้เนี่ยนะคะ
คือบางบ้างก็บอกว่าถ้าจะโดนสองคดีที่ใกล้กันนี้
ถ้าจะโดนน่าจะโดนคดีที่แล้ว
แต่บ้างก็บอกว่าคดีที่แล้วมันดูมันไม่มีน้ำหนักหรอก
เวลาจะตัดสินให้โดนมันอธิบายแล้วมัน มันขำไหม

ครับ อาจารย์อาจารย์เป็นเสียงไหนคะ

แต่ว่าก็ได้ยินได้ฟังบางคนก็พูดกันบอกว่า
คดีที่แล้วเนี่ยอธิบายง่ายกว่า
ตรงที่ว่า พูดกันง่าย ๆ คือมันใครเป็นการล้มล้างเนี่ยเขียนยังไงก็ได้ เขียน
แต่คดีนี้จะอธิบายมันมีองค์ประกอบ

ก็สุดแท้แต่แต่ในความเห็นของผม
นะครับถ้าอ่านกฎหมายกันจริงแล้วด้วยใจเป็นธรรมเนี่ย
ทั้งสองคดีไม่ควรเป็นคดีตั้งแต่แรกด้วยครับ

ผมว่าเรื่องนี้สำคัญมากคือ ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยไม่ว่าที่อย่างที่เมื่อกี้คุณจอมขวัญเกริ่นก่อนเข้ารายการว่า
คนชอบก็บอกว่าไม่ไม่ยุบหรอกคนเชียร์ก็คนที่ไม่ชอบก็บอกว่ายุบแน่ต้องยุบต้องยุบใช่ไหม
ท้ายที่สุดเรามาพิจารณาร่วมกันเนี่ย ผมเชื่อว่าทั้งคนชอบและคนชังพรรคอนาคตใหม่
ทั้งคนที่เชียร์ให้ยุบและคนที่เชียร์ว่าไม่ควรยุบเนี่ย ผมว่าทั้งสองฝั่ง ไม่ได้คิดเลยครับ
การยุบพรรคตั้งอยู่บนพื้นฐานของรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย ไม่ได้คิดเลยครับว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย
เอ๊ะการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย มีเหตุมีผลหรือไม่อย่างไรนะครับ
แต่คิดกันจากความรู้สึก ฝ่ายที่ วันหนึ่งสมมุติว่ายุบนะครับ สมมุติว่ายุบเนี่ย
ฝ่ายที่สนับสนุนพรรคอนาคตใหม่ก็ตั้งคำถามกับศาลรัฐธรรมนูญ แน่นอน
ถ้าหากยุบเหมือนกันฝ่ายที่ไม่ชอบพรรคอนาคตใหม่ก็ต้องก็จะรู้อยู่แล้วครับว่า
มันไม่ใช่เรื่องที่เป็นกฎหมายล้วนๆหรอกฮะแต่ว่าตัวเองดีใจสะใจเพราะได้ยุบพรรคอนาคตใหม่แล้ว
ตกลงประเทศไทยนี่การยุบพักจะเอายังไงฮะมันตกลงมันเป็นมันเป็นเจตนารมณ์ที่ถูกต้อง
ตามโมเดลที่เราไปก๊อปปี้มาจากตะวันตกนะฮะว่าศาลรัฐธรรมนูญจำเป็นต้องยุบพรรคที่เป็นอุปสรรค
ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยศาลต้องยุบพรรคที่ล้มล้างการปกครอง
หรือในท้ายที่สุดการยุบพักในประเทศไทยคือเครื่องมือในการกำจัดศัตรูทางการเมืองของคนที่มีอำนาจ
อาจารย์คะเรียนลองถามอาจารย์แบบนี้คือเอางี้ อาจารย์สอนกฎหมายอยู่แล้วด้วยเนี่ยนะคะ
อาจารย์คิดเผื่อไว้ไหมว่าสมมติพรุ่งนี้วินิจฉัยว่ายุบ คือเห็นความผิดแล้วก็บรรยายมาแล้วสุดท้ายตัดสินว่ายุบเนี่ยนะคะ
อาจารย์คิดเผื่อไว้ในฐานะนักกฎหมายคือมองในอีกแบบหนึ่งไหมคะว่า จะเขียนออกมายังไง

จำได้ไหมครับว่าเรื่องนี้เริ่มต้นจาก
และคุณธนทรก็พูดบอกว่าให้พักกู้เงิน
แล้วก็ยืนยันฮะไม่ได้หลุดจงใจพูด
แล้วพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีกหลายเวที

ในการรับบริจาคการขายสินค้าด้วยว่า
ช่วยการบริจาคจะได้พักจะได้ไปคืนหนี้ธนทร
ดังนั้นไม่มีทางหลุดแน่นอนนี่คือจงใจครับ

ก็อยู่ในงบการเงินครับใครไปเปิดดูก็เจอครับ
อยู่ในงบการเงินเรื่องเป็นหนี้ คุณธนทร

เพราะฉะนั้นตั้งแต่แรกเนี่ยพอพูดกันปุ๊บ
บรรดากลุ่มนักร้องก็น่าจะลองเอาไปเล่นดู

เฮ้ยเงินกู้เนี่ยมันไม่ใช่รายได้นะ
คุณเอาเงินเข้ามาเข้าพักได้อย่างไร
ต่อมาก็ชัดแล้วครับว่าเงินกู้ไม่ใช่รายได้จริงแต่เป็นหนี้
เพราะถ้าคุณบอกว่าเงินกู้เป็นรายได้ป่านี้คนที่เป็นหนี้สินแฮปปี้
กันหมดทั่วประเทศไทยระบบบัญชีพังหมดต่อมาเอ้าอย่างนี้เปลี่ยนมุกใหม่ เปลี่ยนมุกใหม่ไปบอกเอ้าอย่างนี้เป็น บริจาคแล้วกัน ตกลงก็ไม่ใช่บริจาคอีกเพราะว่ามันมีสัญญาเงินกู้จริงแล้วก็มีการชำระคืนแล้วถ้าบริจาคคือให้ฟรีๆนะฮะต่อไปก็บอกเอาอย่างนี้เป็นประโยชน์อื่นใดแล้วกันก็พิสูจน์ให้เห็นอีกชัดเจนเหมือนกันว่าเราไม่ได้ประโยชน์อื่นใดอันนี้ขึ้นมาเราคืนไปแล้ว

คราวนี้ก็ขยับต่อไปอีกว่าเออเอาอย่างนี้เป็นเงินนอกกฎหมายแล้วกัน
เป็นเงินนอกกฎหมายทั้งที่มาตราเจ็ดสิบสองคือเรื่องอะไร
เงินสกปรกเงินสีเทาจากธุรกิจผิดกฎหมาย ค่ะ
พอมันไม่ใช่คุณก็ขยับขยับขยับ มันเหมือน story ที่เรียกว่าหมาป่ากับลูกแกะ
แล้วสตอรี่หมาป่าลูกแกะอันนี้เขาต้องการผูกเรื่องว่า
เนี่ยการกู้เงินของคุณเนี่ยจริงแล้วเนี่ยมันเป็นนิติกรรมอำพลาง

ถือว่ารับเงินผิดกฎหมายจึงต้องยุบพรรคตามมาตรา เจ็ดสิบสอง และตัดสิทธิ์
แต่ผมพูดตรงเลยคือนี่เรื่องนิยายเรื่องหมาป่ากับลูกแกะชัด
ถ้าสมมุติว่าดีนะฮะถ้าอีกสเต็ปหนึ่งอาจจะบอกว่า
ไม่รู้แหละเองผิดแล้วกันเพราะเองชื่อพรรคอนาคตใหม่
ผมคิดว่าเรื่องนี้คือทั้งหมดซึ่งเราก็พออ่านได้
แล้วก็สู้ทุกประเด็นสู้ทุกคดีจนจนผมน่าคิดว่า
มันจะเหลือประเด็นไหนอีกที่จะอธิบายไม่ไม่ไม่กระจ่าง
ที่ที่อาจารย์ปียบุตรอธิบายมานะคะในเรื่องราวที่เรียกว่า
หมาป่ากับลูกแกะก็แล้วแต่เนี่ยนะคะแต่ว่าสมมุติว่าถ้าคำวินิจฉัยออกมา
เป็นลบกับพักอนาคตใหม่แล้วมันถูกอธิบายด้วยแบบนั้น

ก็อย่างที่ผมเรียนคือ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
มีผลผูกพัน มันมีผลผูกพันเพราะอะไรครับ
เพราะรัฐธรรมนูญบอกว่ามีผลผูกพัน แต่เอาเข้าจริงแล้ว ค่ะ

มันต้องเป็นคำวินิจฉัยที่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญนะครับ
ไม่งั้นเกิดคำวินิจฉัยเขียนอะไรมาไม่รู้แล้วบอกว่า
ก็เขียนอะไรมาก็ได้มันก็มีผลผูกพันอ้าวอย่างนี้
อย่างนี้ตกลงเรามีรัฐมนูลไปเพื่ออะไรนะครับ
คือความศักดิ์สิทธิ์นะครับผลบังคับต่างๆความเชื่อถือต่าง
คำวินิจฉัยของศาลไม่ว่าศาลใดก็ตามเนี่ย
มันไม่ใช่เกิดจากกฎหมายบอกให้มันเป็นนะฮะ
แต่มันเกิดจากความถูกต้องชอบทำเกิดจากเหตุและผล
คือคุณเขียนคำพิพากษาเขียนคำวินิจฉัยในลักษณะที่
แม้กระทั่งคนแพ้ยังพอรับได้ หรือเขียนไว้แล้วเนี่ย
วินยูชน reasonable man พิจารณาแบบภาวะวิสัยแล้ว
เฮ้ยมันฟังขึ้นว่ะที่คุณตัดสินนี่คือความชอบทำต่างหาก
ที่อยู่เบื้องหลังของเหตุผลต่างของคำวินิจฉัย
ไม่ใช่กฎหมายบอกว่าผูกพันก็ต้องผูกพันนะ

อาจารย์ได้ดู การให้ข่าวหรือว่าการให้สัมภาษณ์ของคุณหมอวรงค์
เดชกิจวิกรมไหมคะก็ก็จะมีอยู่หลายคือ
คือแต่บางประเด็นเนี่ยทางพักอนาคตใหม่ก็ได้ชี้แจงไปบ้างแล้วนะคะ
แต่ว่าประเด็นที่อาจจะพูดถึงง่ายได้
เช่นทำไมพูดแต่ละครั้งพูดแต่ละทีพูดแต่ละคน

เรื่องนี้ไม่เห็นเป็นสาระสำคัญของคดีครับ
เรื่องนี้ไม่เป็นสาระสำคัญของคดีเลยครับ
พอผมเห็นคุณวรงพูดแบบนี้ผมรู้เลยครับว่าเขาต้องการอะไร
คือเขาจะพยายามสูตรเดิมเหมือนที่ผมเรียกว่านิติสงคราม
นิติสงครามคืออะไรพอเอาคดีไปอยู่ในมือศาลแล้ว

แผนกปั่นเนี่ยจะพยายามเอาเรื่องเล็กน้อยที่มันไม่เกี่ยวกับคดี

ตัดบางท่อนบางตอนแล้วก็ปั่นปั่นแล้วก็บอกนี่ไงนี่ไง

ร้อยเรียงร้อยเรียงกันไปแล้วเอาแค่นั้นมาปั่นเท่านั้นเองครับ
ผมเลยประทานโทษคุณหมอวรงผมไม่ตกไปอยู่ในกระบวน
นิติสงครามที่คุณกำลังทำ ผมไม่เถียงด้วยเพราะไม่เกี่ยวอะไรกับคดี
ฉันถามต่อไม่ได้ด้วยใช่ไหมคะว่า ตัวเลขมันไม่ตรงกัน ไม่เกี่ยวอะไรกับคดี
มันไม่เกี่ยวเลยครับตัวเลขตรงไม่ตรงนี่ไม่เกี่ยวกันเลยครับกับการที่พูดไม่พูด
เอาง่ายคุณหมอวรงคุณมีสติปัญญาจำทุกเรื่องในชีวิตได้ไหมฮะ
เรื่องตัวเลขไม่มีทาง นะฮะไม่มีทางแต่หลักสาระสำคัญของเรื่องนี้มีแต่เพียงว่าพรรคการเมืองในประเทศไทย
คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าคือยังไงจะไม่มีทางแตกไปรายละเอียดปลีกย่อย
เพราะว่าตัวหลักการอนาคตใหม่พยายามอธิบายมาตลอดแล้วว่ามันไม่เข้ารักษณะต้องห้าม
ที่จะทำได้ใช่ไหมคะอาจารย์เน้นกลับมาคำถามที่ถามอาจารย์เมื่อสักครู่นี้
คือแต่ถ้ามันจะถูกอธิบายไปว่าเงินที่กู้จากธนทรมามันผิดกฎหมายเนี่ย
มันก็ถูกอธิบายได้ใช่ไหมคะ มันจะผิดกฎหมายได้ไงฮะ
ธนทรประกอบธุรกิจธนทรไม่ได้ทำธุรกิจสีเทา
ธนทรเงินของเขาเขามาได้มาของเขาเองจากการประกอบธุรกิจเขานะฮะ
เขาขายอาวุธเหรอเขาเปิดบ่อนเปิดซ่องเขาฟอกเงินเหรอครับ
มาตรา เจ็ดสิบสอง วัตถุประสงค์ของกฎหมายคือเรื่องนี้นะครับ
ไม่ให้พักการเมืองไปเอาเงินโจรมาไม่ให้พักการเมืองไปเอาเงินสกปรกมาใช้
เงินกู้มันสกปรกตรงไหนฮะมันเป็นเงินถูกต้องเป็นนิติกรรมตามกฎหมายสมบูรณ์แบบทุกอย่าง
แล้วทุกพักไม่ใช่ทุกพักเกือบยี่สิบพักก็กู้กันครับ
ถ้าอย่างนี้ผิดทุกพรรคต้องผิดด้วยกันหมด ซึ่งผมไม่ต้องการให้มันเป็นเช่นนั้น ตรงกันข้าม
ต้องบอกว่าเรื่องของอนาคตใหม่ไม่ผิดเรื่องของคนอื่นก็ไม่ผิดเหมือนกัน
ไม่ใช่จะลากมาลงนรกอเวจีด้วยกันหมดไม่ใช่
คือเรื่องนี้ต้องยืนยันว่ามันกู้ได้ก็คือกู้ได้
แล้วถ้าวันข้างหน้าคุณเห็นเป็นข้อบกพร่องว่าเฮ้ยจะให้กู้ไม่ให้กู้คุณไปเขียนกฎหมายให้ชัดนะ

อาจารย์ถ้าถ้าเมื่อสักครู่นี้เข้าใจอาจารย์ปริยบุตรนะคะ
คือพยายามอธิบายให้มันง่ายคือคุณผู้ชมคะมันมันเป็นภาษากฎหมาย
ฉันก็อ่านหลายรอบแล้วแต่คนไม่ได้เรียนมานะคะ
หรืออ่านแล้วเข้าใจแล้วรอบนึงลืมก็มีนะคะ
คือมันอธิบายค่อนข้างลำบากเพราะว่ามันนัวกันหลายมันนัวกันหลายมาตรา
ถ้าผิดแบบนี้มันผิดวงเล็บนี้ถ้าผิดมาตรานี้แล้วมันจะไปมาตรานี้ไง

กำลังจะบอกว่าที่อาจารย์อธิบายอาจารย์พยายามจะบอกแค่ว่า
นิยามของเงินที่อนาคตใหม่ได้จากธนทรมาว่าเป็นเงินกู้นั้น
อาจารย์อธิบายว่ามันไม่ได้ผิดกฎหมายมันไม่ได้มีกฎหมายห้ามไว้

จุดประสงค์วัตถุประสงค์ของการอธิบายมันจะง่ายมากเลยครับก็คือว่า
พักการเมืองในประเทศไทยกู้เงินได้ครับไม่มีกฎหมายข้อไหนห้ามไม่ให้กู้
และมีเกือบยี่สิบพรรคที่กู้กันในปัจจุบันนะครับ
ทีนี้คุณพยายามจะบอกเงินกู้เงินบริจาคก็ไม่ใช่ฮะเงินกู้เป็นหนี้สิน
ไม่ใช่ประโยชน์อื่นใดและเงินกู้ไม่ใช่เงินผิดกฎหมาย
รับเข้ามาทำกิจกรรมของพรรคได้เท่านั้นเองฮะ
คือคุณผู้ชมคะในในเรื่องนี้ในรายละเอียดในระหว่างทางนะคะระหว่าง
ทางเนี่ยอนาคตใหม่ก็พยายามจะชี้แจงในขณะที่กกตก็พยายามจะชี้แจงเช่นเดียวกันนะคะว่าทำไมถึงชงเรื่องขึ้นมา
แล้วก็แม้กระทั่งผู้ร้องเองนะคะก็ให้ข่าวมาตลอด
ทีนี้สิ่งที่อนาคตใหม่พยายามจะแสดงให้เห็นก่อนหน้านี้คือเรื่องเอกสารภายในของกกตเองใช่ไหมคะว่าในชั้นของเอ่อที่แบ่งกลุ่มงานนะคะคือ
ตัดสินวันพรุ่งนี้ ซึ่งอย่างไรก็แล้วแต่เรียนขอกลับมาที่เดิมว่า ต่อให้อาจารย์อธิบายทั้งหมดนี้นะคะ
ยังไงพรุ่งนี้อนาคตใหม่ก็เตรียมเผื่อใจไว้ว่าจะถูกยุบถูกไหมคะ
ก็อย่างที่ผมเรียนคือประสบการณ์จาก สิบสาม ปีที่ผ่านมามีการยุบพรรคกันหลายครั้งหลายหน
ต่อให้คุณมั่นใจในเรื่องข้อกฎหมายข้อเท็จจริงอย่างไรก็ตามเนี่ย
ก็เป็นไปได้โดยธรรมดาฮะว่าคนจะคาดการณ์ว่าอาจจะโดนยุบอาจจะไม่โดนยุบ
เพราะว่าสิบกว่าปีที่ผ่านมามีการยุบพักกันหลายครั้งหลายคน
ดังนั้นแน่นอนที่สุดผมก็ยึดถือคำพระพุทธองค์ไม่ไม่ตั้งตนอยู่ในความประมาท
ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทก็คือทำทุกวันเหมือนเป็นวันสุดท้าย
วันนี้ในสภาผมทำงานเต็มที่เลยนะฮะแต่ก็คิดว่า ถ้ามันเป็นวันสุดท้ายอย่างน้อยเราก็ได้ทำในสิ่งที่เราตั้งใจจะทำ
แต่ถ้ามันไม่ใช่วันสุดท้ายเราก็ยังมีอีกหลายวันที่จะเดินหน้าทำต่อ ในส่วนของพรรคก็เช่นเดียวกันนะครับ
ก็ในเมื่อประสบการณ์สิบกว่าปีเป็นแบบนี้ก็ต้องเตรียมการนะครับนะคงคงจะต้องยืนยันชัดเจนใครจะบอกว่าไม่เตรียมการก็คงจะเป็นเรื่องโกหก

คุณผู้ชมคะมันมีอีกสองแบบนะคะสมมุติว่านะคะสมมุติว่าพรุ่งนี้ไม่ยุบหรือว่าไม่ได้สุดทางจนโอ้โห ตั้งตัวกันไม่ซึ่งซึ่งไม่มีทางที่ตั้งตัวไม่ทันนะคะ
คุณธนาธรก็พูดชัดเจนขึ้นเรื่อยๆไม่ในสภาก็เจอกันนอกสภาก็เข้าทางสิคะก็นี่ไงอนาคตใหม่ก็มาแนวเนี้ยธนาธรก็เตรียมปิยบุตรก็เตรียมคำถามคือว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรพรุ่งนี้สุดท้ายแล้วอนาคตใหม่ก็เข้าอย่างที่เขาว่ากันว่ามาเพื่อสร้างความเดือดร้อนขัดแย้งในสังคมสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะสมมุติก่อนนะคะสมมุติว่าเป็นอย่างที่เลขาธิการพรรคบอกว่า พรุ่งนี้ก็ยังเชื่อว่าไม่โดนเพราะดูจากข้อกฎหมายนักกฎหมายนะคะสอนหนังสือด้วยเนี่ยนะคะดูจากข้อกฎหมายแล้วไม่เข้าไม่น่าจะเขียนออกมาได้ว่าจะโดนยุบเพราะอะไรนะคะแต่ถ้าโดนค่ะอาจารย์ เอางี้ ถ้าไม่คุยกันในพรรคนะคะคนนอกพรรคมีใคร ครับ
เชื่อไหมอาจารย์จะไม่โดน ก็มีนะฮะวันนี้ผมไปสภาหลายคนก็มากระซิบผมว่าว่าว่าว่าไม่โดนนะครับ มันก็มีความเห็นแตกต่างก็คุยกับคนอื่นแล้วก็ ห ลายคนนะ ครับ ครับ ครับ หรอคะ เขาพูดต่อ หน้าอาจารย์หรือเปล่าคะ ก็ยังมีคนเชื่อ เนาะ ว่าอาจจะไม่โดนอะแต่ถ้าถ้าสมมติพรุ่งนี้ไม่โดนจริงๆได้ นะคะมันยังมีด่านอะไรที่มันเป็นด่านระลอกใหญ่ๆที่ต้องเตรียมรับอีกคะ ครับก็ตั้งแต่หลังการเลือกตั้งเป็นต้นมาเนี่ยนะครับรู้สึกว่าเราจะเนื้อหอมเรื่องคดีเหลือเกินค่ะ นะฮะก็เจอคดี ค่ะ

แล้วตั้งคำถามว่ามาตรฐานที่ถูกต้องมันอยู่ตรงไหนกันแน่ นะครับผมเห็นพูดซุบซิบกันในสภากันเต็มไปหมดว่ามีการให้ผลประโยชน์แลกเปลี่ยนอะไรกันอย่างนั้นอย่างนี้แต่ทำไมไม่มีใครจับได้สักที นะฮะผมได้ยินอีกประโยคที่ว่าเนี่ยคุยกันอยู่ห้องกาแฟห้องน้ำเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่ผมเข้าสภามาเนี่ย แต่ทำไมจับกันไม่ อืม อืม อืม

สุดท้ายศาลเป็นคนตัดสินนะครับดังนั้นจะสู้กับการยุบพรรคไม่ให้การยุบพรรคมีเกิดขึ้นอีกในประเทศไทยเนี่ย
ต้องทำลายวัตถุประสงค์ของการยุบพักครับ
นั่นคือเขาอยากจะดึงสสไปเขาอยากทำลายพรรคเขาอยากตัดบทบาท
ผมถึงย้ำเสมอว่าเขาอยากเห็นอนาคตใหม่หายไป
แต่ผมจะทำให้อนาคตใหม่ใหญ่กว่าเดิม
เขาอยากเห็นผมหรือธนาธรหายไป
คราวนี้ผมจะโลดแล่นไปทั่วประเทศมากกว่าเดิม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ยวันหน้าเขาอาจจะคิดแล้ว

ถ้าฟังอย่างนี้ก็คือดูเด็กดื้อเหมือนกันเนาะอาจารย์นะ
เพราะว่าทุกคนก็พยายามจะบอกว่าไม่ธนทรก็ปียบุตร
เนี่ยเดี๋ยวก็มาอีกแล้วอีกรอบนึงเนี่ยบอกว่าไม่ไง

ที่พยายามอธิบายแบบนี้ก็เพื่อจะนำไปสู่ต้นตอบของปัญหานะครับ

ให้เขาคิดได้สักทีครับว่าวิธีการยุบพักเนี่ยมันไม่ถูก
คุณใช้แบบนี้มาแล้วตั้งสิบกว่าปีเนี่ยไม่รู้กี่ครั้ง
แล้วมันไม่ได้แก้ปัญหามันสร้างปัญหาเพิ่มขึ้นอีก

คนที่สนับสนุนพักอนาคตใหม่จำนวนมาก

หรืออาจจะยังไม่ได้เกิดเกิดไม่ทันด้วยยุคตุลาการพิวัตรรุ่นก่อน
มารู้ความการเมืองก็ช่วงนี้เอง
ก่อนหน้านั้นคุณเจอคนจำนวนหนึ่งของประเทศไปแล้วนะครับ
ตกลงแล้วประเทศไทยจะจะสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับคน

ผมถึงบอกว่ายุบพักเนี่ยมันไม่ใช่แค่ยุบแค่พักครับ
แต่มันคือการทุบเข้าไปที่หัวใจของประชาชน
ที่เขาฝากความหวังไว้กับพรรคการเมืองแต่ละพรรค

ก็แง่สิก็พระอาจารย์ถูกตัดสินอยู่นี่คะ

คนที่ไม่ได้เลือกพักอนาคตใหม่ก็พูดหลายคน

แล้วเราก็เตรียมทุกทางเอาไว้หมดเรียบร้อย
แต่ปัญหาที่สำคัญไปมากกว่านั้นเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องของผมธนทรนะครับ

สร้างปัญหาต่อเนื่องไปยาวนานต่อไปอีก
คือ คุณเอาต้นทุนของระบบการตรวจสอบทั้งหมดเนี่ย
มานะครับเพื่อใช้กับเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับ
สองคืออะไรครับ คุณกำลังผลัก
ขับสายไล่ส่งกลุ่มคนที่มีความคิดนะครับ
แบบก้าวหน้าอยากจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้ดีขึ้น
กลุ่มคนที่กลับมาตั้งความหวังกับการเมืองไทย
กลับมาตั้งความหวังกับระบบรัฐสภาไทยว่า
การเปลี่ยนแปลงอาจจะค่อยเป็นค่อยไป

ถึงมาสร้างมาให้ความหวังกับคาดหวังกับพวกเรานะครับ
แต่พออยู่ดีคุณทุบแบบนี้นั่นหมายความว่า
คนจำนวนมากบอกอ้าวเฮ้ยเราจะใช้วิธีไหนอะ

มันเป็นอุปสรรคใหญ่หลวงไปหมดเลยนะครับ

สิ่งหนึ่งที่ผมชมเชยรัฐบาลพลเอกเปรมมา

ท่านท่านมีวิสัยทัศน์ในการที่
เอาคนก้าวหน้าที่เคยถูกผลักออกไป

แล้วก็ค่อยเปลี่ยนไปเรื่อยมันช้า
แต่มันไม่เสียหายมาก
ตรงกันข้ามถ้าผลักกันออกไปหมด
แล้วจะยังไงฮะคนเขาก็ไม่ได้หายไปไหนฮะเขาก็ยังอยู่เดี๋ยวนี้ไม่มีป่าให้ออกแล้วด้วยนะครับ
เขาก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจะทำอะไรได้คือจะไม่ให้เขาพูดไม่ให้เขาเรียกร้องไม่ให้เขาแสดงออกเลยมันก็ไม่ได้อีกนะครับ
ตกลงแล้วจะมีการวิธีการจัดการปัญหาความขัดแย้งได้อย่างไร
ผมเชื่อว่าความเห็นที่แตกต่างกันเนี่ย มันต้องเปิดพื้นที่ทางการเมืองให้ทุกๆความเห็นที่แตกต่างเข้ามา
อย่ามองว่าพวกผม เป็นศัตรูของรัฐเป็นศัตรูของคนที่มีอำนาจตรงกันข้าม นะคนเหล่านี้และคนอีกจำนวนมากที่สนับสนุนเราเนี่ย
เป็นคนที่หวังดีต่อชาติบ้านเมืองนะครับเพียงแต่เขาคิดไม่เหมือนคุณเท่านั้นเอง
ดิฉันลองค้านอาจารย์ปียบุตรอีกนะคะลองใช้คำถามเป็นชุดค้านของอาจารย์ปิยบุตรอีกก็คือว่า
อาจารย์อธิบายมาทั้งหมดเนี่ยถ้าฟังมันก็เหมือนกับว่าถ้าพรุ่งนี้ยุบพักนะ
เป็นเพราะว่าเรานอกรู่นอกทางไม่อยากให้มาเป็นเหมือนกับ เหมือนกับมาทำให้มันรกหูรกตา
แต่อาจารย์อย่าลืมนะคะว่าเวลาตัดสินพรุ่งนี้เนี่ยไม่ว่าจะออกมาเป็นยุบพัก
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะอธิบายไม่ได้ในทางกฎหมายไม่ได้อธิบายไม่ได้ในทางเนื้อหานะ
คืออันนี้ขออนุญาตนะคะอาจารย์คืออนาคตใหม่พยายามจะตีกินป่ะคะ
ว่าอ๋อถ้าออกพรุ่งนี้นะแปลว่าเนี่ยใบสั่งทางการเมืองแปลว่า
อนาคตใหม่มันเด็กดื้ออนาคตใหม่ออกไปจากสภาดีกว่าอย่างนี้ตีกินเขานะคะ
ผมคิดว่าทุกอย่างเนี่ยข้อเท็จจริงนะฮะตั้งแต่เราเริ่มตั้งพักวันแรก
จนกระทั่งถึงจะถึงวันพรุ่งนี้เนี่ยมันประกอบคำอธิบายได้หมด นะฮะ
ผมไปจดจัดแจ้งชื่อพรรควันแรกก็โดนแล้ว มีคนไปร้องแล้วนะครับ
ระหว่างทางเลือกตั้งเสร็จปุ๊บก็โดนละนะครับมีคดีมาเต็มไปหมดมัน
มันประกอบเรื่องได้ทั้งหมดนะครับในท้ายที่สุดไม่เชื่อผมก็ฟังเสียงประชาชนเอาละกัน
อาจารย์ก่อนที่จะไปเรื่องนอกสภาเพราะว่าเรื่องนอกสภาธนทรปิยบุตรนี่
คงเขาใช้คำว่าคงจะเตรียมเป็นหัวหอกแล้วใช่หรือไม่ไม่รู้
คือคำว่านอกสภาเนี่ยมันคือผมก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมในช่วงหลังเนี่ยคำว่านอกสภามันกลายเป็นความหมายในแง่ลบ
ทั้งที่เอาเข้าจริงเนี่ยการเมืองมันมีทั้งในสภาทั้งนอกสภาอยู่แล้ว
เอาง่ายก่อนครับพักการเมืองเนี่ยพักการเมืองไม่ได้บอกว่าคุณต้องลงเลือกตั้งเป็นสสแล้วก็จบนะฮะ
พักการเมืองคือต้องรณรงค์ทางการเมืองตลอดเวลา ถามว่าพรรคอนาคตใหม่เราทำทั้งในทั้งนอกสภามาโดยตลอด
เรื่องยกเลิกการเกณฑ์ทหารภาคบังคับเราก็รณรงค์ต่อเนื่องนี่คือพันธกิจของพรรคการเมืองนะครับที่ทำได้ทั้งข้างนอกและข้างในนะครับ
คือผมไม่ทราบว่าอยู่ดีไอ้คำว่านอกสภาเนี่ยมันง่ายลบมาจากตอนไหน
ก็วิเคราะห์ดูว่าอาจจะเป็นความหลังฝังใจของสังคมไทย
ร่วมกับเป็นทรมาอาการของโรคที่ว่า

แล้วการชุมนุมหลายต่อหลายครั้งนำมาซึ่งความสูญเสียนะครับจำนวนมาก
คนก็เกิดอาการอ่อนล้าและไม่อยากชุมนุม

คุณประยุทธ์ถึงครองอำนาจมาจนถึงปัจจุบัน

เป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญนะครับ
ก่อนที่จะมีเรื่องเสื้อเหลืองเสื้อแดงเมื่อก่อนเนี่ยชุมนุมกันเต็มเลย
ทำไมตอนนั้นไม่มีความรู้สึกแบบเอ๊ะทำไมคุณไปเล่นนอกสภา
ตรงกันข้ามครับนอกสภาถ้าผมจะบอกให้ถ้าไม่อยากให้นอกสภามีเยอะ
ในสภา ทำงานให้สำเร็จนอกสภาไม่จำเป็นต้องมี
เพราะว่าในสภาเป็นสถาบันทางการเมืองแบบเป็นทางการรัฐ
ถ้ารัฐสภาถ้าคณะรัฐมนตรีสามารถเอามติมหาชนจากข้างนอก
ไปทำให้เกิดผลข้างในได้ ข้างนอกก็ไม่ไปจำเป็นต้องชุมนุมเรียกร้อง
แต่พี่น้องชาวสวนยางมาเรียกร้องเรื่องราคาเพราะอะไร
เพราะสัญญากันไว้แล้วไม่ได้เขาถึงต้องเรียกร้อง
พี่น้องชาวประมงมาเรียกร้องเพราะอะไรก็ตกลงกันไว้แล้วทำไม่ได้
เขาก็ต้องมาเรียกร้องแต่ถ้าข้างในทำได้เท่าไหร่ข้างนอกก็ไม่มีฮะ
โดยปริยายนะครับแล้วมันเป็นเรื่องปกติถ้าหากเราไม่มีข้างนอกสภาเรียกร้องเลย
ข้างในสภาวันคุณอาจจะเป็นลูกชาวบ้านหลานชาวนาแต่วันหนึ่งคุณเข้าไปอยู่
นานขึ้นเรื่อยคุณอาจจะกลายเป็นอำมาตย์ก็ได้นะ
เพราะคุณไม่ตอบไม่ตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนอีกแล้ว
กลายเป็นว่าคุณได้ชนชั้นนำทางการเมืองกลุ่มใหม่ขึ้นมา
เพราะฉะนั้นการเมืองในระบบประชาธิปไตยจึงคู่ขนานกันมาโดยตลอดเวลา

ผมพยายามจะพูดแบบนี้บ่อยครั้งเพราะว่าต้องการทำให้คำว่านอกสภาเป็นเรื่องปกติเสียที
อย่ากังวลอย่าคิดว่ามันน่ากลัว

นะคะแต่ขอนิดเดียวปิดประเด็นเรื่องของ

สสต้องหาพรรคสังกัดใหม่ ครับ

สมมุติต่อไปปิยบุตรไม่ได้เข้า ครับ

ว่าสิบคนใครน่าจะเป็นหัวจิตหัวใจ

เผชิญกับความท้าทายแบบนี้ตั้งแต่วันเริ่มตั้งพักแล้ว

แถมให้สองคนละกันปียบุตรธนทร
พอแล้วแต่ไปมาก็เห็นเรื่อย

ก็บอกตายแน่อภิปรายกันไม่เป็นหรอก
หน้าใหม่หมดเราก็ผ่านการพิสูจน์มา
มีดาวสภาของพรรคเราเกิดขึ้น

เช่นเดียวกันว่าถ้าหากพักอนาคตใหม่ถูกยุบจริง

จะต่อเนื่องได้ไหมผมมั่นใจว่าทำได้

หลายคนนี่ผมต้องขอความรู้จากเขา
ต่อหลายเรื่องนะครับ บทพิสูจน์นะฮะก็เดี๋ยวลองติดตามดูผมมั่น
ว่า เรายังมีผู้นำของพรรคอีกหลายคนนะครับเรายังมีคนที่มีความรู้ความสามารถที่จะพร้อมช่วยกันนะครับ
แล้วก็ยังมีอีกหลายคนที่อยากจะเข้ามาร่วมขบวนการนะครับผมคิดว่าจะมีแต่โตและโตขึ้นครับ
อันนี้เราพูดแบบเผื่อไว้เลยนะคะพรุ่งนี้โดนยุบแน่นะคะซึ่งคำถามในช่วงสุดท้ายช่วงหน้านะคะ
ก็จะเป็นคำถามที่ยุบแน่แล้วปียบุตรธนทรจะไปไหน
ไม่ใช่คำว่านอกสภานะอาจารย์เพราะจริงเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะ
งั้นเอาใหม่ลงถนนขึ้นสกายวอล์กชุมนุมกันรถติดเขาทำงานกันไม่ได้
แล้วก็จะรวมกันขนาดที่ว่าทำให้เกิดการชุมนุมขนาดใหญ่ไหมนะคะ
กลับภาพเดิมใหม่ไหมอ่าไหนบอกคนรุ่นใหม่ไงนะคะ
ไหนบอกไม่อยากได้การเมืองแบบเดิมไงเนี่ย
จะเป็นตัวนำเขามาทำภาพแบบเดิมอีกรอบไหมสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะคุณธนทรเนี่ยน่าจะได้รับคำถามนี้มาตลอดนะคะ
คือจะพาคนลงถนนไหมจะลงถนนไหมคือเอาเท่าที่เคยสัมภาษณ์นะคะ
ตัวของหัวหน้าพักอนาคตใหม่เองเนี่ยก็พยายามจะบอกว่า
อย่างที่อาจารย์ประยุทธ์พยายามจะอธิบายว่าเวลาพูดว่านอกสภา
อย่าเห็นคำนี้หรือว่าพฤติกรรมลักษณะแบบนี้เป็นสิ่งต้องห้ามหรือไม่ควรนะคะ
เช่นเดียวกันกับการชุมนุมเรียกร้องก็อย่าเห็นว่าเป็นเรื่องที่ผิดและไม่ควรจะทำในระบอบประชาธิปไตย
อันนั้นเข้าใจได้เพราะจริงแล้วมันไม่ได้มีเฉพาะเรื่องการเมืองอย่างเดียวนะคะ
เวลาลงถนนรวมตัวกันชุมนุมมันมีทั้งเกษตรกรนะคะ
มีทั้งเรื่องสิทธิมนุษยชนมีตั้งหลายเรื่องที่เราไปชุมนุม
นั่งหน้าธรรมเนียบชุมนุมที่สภาไปยื่นหนังสือ
แต่อันนี้มันพูดถึงเรื่องนี้เรื่องเดียวไงคะอาจารย์
คือมันตรงไปเลยว่าปียบุตรธนทรจะพาคนลงถนน
จะพาคนชุมนุมจะก่อม็อบอ่าจะสร้างบรรยากาศที่แบบโอ้
ผ่านมาไม่กี่ปีไหนบอกจะทำการเมืองใหม่
ที่เขาที่เขาเดาเอาไว้ได้ไหมคะ คือทางถ้าหากพรรคถูกยุบจริงนะครับ
แล้วคุณธนาธรหรือผมเนี่ยหยุดบทบาทในทางการเมือง
หรือคุณธนาธรไปทำธุรกิจผมกลับไปเป็นอาจารย์
ถ้าผมกับคุณธนทรทำแบบนี้ผมคิดว่าส่งผลเสียสองประการ
ผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องยุบพักได้ใจในที่สุดก็ทำสำเร็จ
คืออะไรครับคนที่ฝากความหวังนะครับไว้กับเราเนี่ยนะครับ
เขาก็จะสิ้นหวังไปเลยดังนั้นผมคิดว่านี่เป็นพันธกิจเป็นภารกิจทางประวัติศาสตร์
ที่ต้องเดินหน้าต่อถ้าหยุดเข้าทางเขาครับถ้าหยุดผมคิดว่าคนที่หวังกับเรา
แล้วก็จะสิ้นหวังอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเดินหน้าต่อนะครับ
แต่เดินหน้าแบบไหนนะจริงแล้วเนี่ย ต่อให้ยุบหรือไม่ยุบ
ผมกับธนาธรก็รณรงค์ข้างนอกสภาอยู่บ่อยครั้งอยู่แล้ว นะครับเราก็จะขับเคลื่อนในเชิงประเด็น
เช่นตอนนี้เรากำลังทำแคมเปญเรื่องของการรณรงค์การยกเลิกการเกณฑ์ทหารภาคบังคับ
แคมเปญไปอีกล่าสุดคือเรื่องเกี่ยวกับทลายทุนผูกขาดในอุตสาหกรรมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
เปิดประเด็นต่อไปก็คือเรื่องเกี่ยวกับที่ดินทำกินการกระจายการถือครองที่ดิน
ยังมีเรื่องของการกระจายอำนาจทวงคืนอำนาจจากส่วนกลางไปสู่ที่ท้องถิ่น
และที่สำคัญที่สุดการแก้รัฐธรรมนูญ
ทั้งหมดนี้เราทำอยู่ต่อเนื่องมาโดยตลอดเวลาแล้วต่อให้ยุบหรือไม่ยุบ
ผมกับธนทรก็ทำอยู่ข้างนอกสภาเพราะเราก็เชื่อมั่นว่าในสภาอย่างเดียว
ด้วย สภาพการเสียงของภาคการเมืองแบบนี้มันจะผลักจะดันอะไรต่าง
มันก็ต้องใช้ข้างนอกสภาประกอบด้วยนะครับนั่นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่จะจัดม็อบมาล้มคุณประยุทธ์ล้มรัฐบาลไม่ใช่
ดิฉันว่าหลังจากสมมุตินะคะถ้าสมมติพรุ่งนี้เกิดการยุบพรรคเกิดขึ้น
แล้วบทบาทของธนทรปิยบุตรที่เดินคู่กันนอกสภา
มันจะไม่ได้ถูกมองแบบนั้นอีกต่อไปแล้วเพราะอันนี้คือสิ่งที่มันยังไม่ได้ถูกยุบไงคะ
แต่ว่าหลังถูกยุบเนี่ยดิฉันไม่แน่ใจว่าประเด็นจะยังเป็นประเด็นเหล่านั้นอยู่หรือเปล่า
อาจารย์จะไม่พูดถึงโครงสร้างอำนาจไม่พูดถึง การสืบทอดอำนาจ
ไม่พูดถึงพลเอกประยุทธ์ไม่พูดถึงการทนไม่ได้แล้วที่เหมือนกับแทรกแซงองค์กรต่าง
อันนี้ในเชิงเก่าหาเขานะคะคือ คงจะไม่ใช่เรื่องต่างที่ปิยบุตรธนทรพยายามพูดมาตลอดนอกสภามั้งคะ
ก็ต้องผสมผสานกันผสมผสานกันทั้งหมดนะฮะแต่ปัญหาคือว่า
ถ้อยคำต่างที่ผมอภิปรายในสภาเนี่ยในเมื่อคุณไม่ให้ผมอภิปรายในสภา
คุณเอาผมออกจากสภาผู้แทนรัศดรคุณเอาธนทรออกจากสภาผู้แทนรัศดรนะครับ
นั่นหมายความว่าอะไรคือเสรีภาพในการแสดงออกของเราจะต้องหายไปด้วยหรือ
ตกลงเสรีภาพการแสดงออกของผมและธนทรถูกบังคับให้พูดในสภาอย่างเดียวเท่านั้นหรือ
ซึ่งเป็นไปไม่ได้นะดังนั้น ติดตัวผมมาตัดสิทธิ์การเมืองผมสมมุติจะตัดสิทธิ์การเมืองผมเนี่ย
คุณก็ตัดสิทธิ์การลงสมัครรับเลือกตั้งไปแต่คุณตัดสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกของผมไม่ได้
เพราะสิ่งนี้ติดตัวกับมนุษย์มาตั้งแต่กำเนิดผมเกิดเป็นมนุษย์ผมคิดได้ผมพูดได้
ผมแสดงออกได้ดังนั้นผมก็ใช้มันต่อเท่านั้นเองครับส่วนประเด็นจะพูดจาเรื่องอะไรต่าง
มันก็อยู่กับสถานการณ์ว่าช่วงนี้เราต้องพูดเรื่องอะไรรณรงค์เรื่องอะไรทำพยายามมองให้มันเป็นเรื่องปกติ
นะครับมองให้เป็นเรื่องปกติว่านี่ก็คือการเมืองก็คือว่าผมอยู่ในสภาไม่ให้ผมพูด
ก็ต้องไปพูดข้างนอกพี่น้องประชาชนจะกดคลิปของผมดู
ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องกดคลิปแล้วก็ได้ผมไปพูดให้ฟังหน้าบ้านท่านเลย

อาจารย์แต่ว่าบรรยากาศมันจะไม่ใช่แบบนั้นอีกต่อไปแล้วสิคะ
ถ้าสมมุติมีการรวมตัวกันนำโดยธนทรปิยบุตร หลังโดนยุบพรรคเนี่ย
มันจะไม่ใช่บรรยากาศแบบนั้นนะคะมันจะต้องมีคนออกมาแบบ
เนี่ยอนาคตใหม่ถูกกันแกล้งธนทรถูกกันแกล้งปิยบุตรโดนกันแกล้ง
คือมันจะเป็นบรรยากาศเหมือนเกือบจะเป็นการเมืองเพียวเลยอะ
แล้วเป็นการพูดความขัดแย้งเก่าเอามาใหม่
อาจารย์จะคุณจอมขวัญผมวิเคราะห์แบบนี้นะครับว่า
การชุมนุมครั้งถัดๆไปถ้าจะเกิดขึ้นเนี่ย
มันไม่ใช่ชนวนสาเหตุมาจากเรื่องของอนาคตใหม่หรอกครับ
การชุมนุมครั้งถัดไปที่จะเกิดขึ้นเนี่ย
มันคือความทนไม่ไหว ต่อรัฐบาลชุดนี้
ทนไม่ไหวต่อสิ่งที่พวกคุณทำตั้งแต่ห้าปีที่แล้ว
มาสืบทอดอำนาจอีกนะครับผมเชื่อว่าการชุมนุมครั้งต่อไปขึ้นได้เนี่ย
ไม่ได้เกี่ยวกับที่คุณชอบหรือคุณไม่ชอบ

ไม่ได้เกี่ยวกับพรรคอนาคตใหม่แล้ว
การลุกฮือขึ้นมาของประชาชนครั้งต่อไป
ถ้าหากจะเกิดนั่นก็คือสัญญาณที่หมายความว่า
รัฐบาลชุดที่แล้วและชุดสืบเนื่องต่อมา
คุณไม่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรให้กับประเทศนี้ได้เลย
ในขณะเดียวกันเรากลับต้องเสียต้นทุนมหาศาลของประเทศนี้ไปเพียงเพื่อให้พวกเขารักษาอำนาจ
ผมว่าเรื่องนี้คือคือเหตุปัจจัยที่สำคัญ
ถ้าถ้าที่ฉันเชื่อตามอาจารย์ก่อนนะคะว่า
คนอาจจะมีความคิดหรือว่าต้นต่อความรู้สึกของตัวเองในการออกมาก็ได้
แต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าประชาชนจะออกมาด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่
เรื่องนี้ผมคิดว่าไม่ไม่ไม่สามารถบอกได้วันนี้ว่าใครนำไม่นำนะครับ
แต่ในท้ายที่สุดสำหรับตัวธนาธรตัวผมเนี่ยนะครับ
ผมยืนยันในเรื่องเสรีภาพในการแสดงออกซึ่งความคิดเห็นนะครับ
สิ่งนี้ตัดตัดออกไปไหนไม่ได้นะครับมันติดตัวกับมนุษย์ตั้งแต่กำเนิดนะครับ
นะครับก็เรารณรงค์การเมืองในพื้นที่แบบใหม่
เมื่อคุณปิดกั้นไม่ให้ผมทำในสภาผมก็มาทำกับพี่น้องประชาชนก็เท่านั้นเองนะครับส่วนสถานการณ์ บานปลายอะไรต่างๆผมเชื่อว่าไม่มีใครบอกได้หรอกครับ
เหตุการณ์ชุมนุมใหญ่ที่ฮ่องกงตอนนี้ไม่มีใครรู้หรอกครับว่ามันจะมาจุดติดตอนเอาไอ้กฎหมายส่งผู้ร้ายข้ามแดนเข้าสภานะครับ
เหตุการณ์ที่ชิลีไม่มีใครรู้หรอกครับเกิดมาจากการขึ้นค่าโดยสารนะครับที่เลบานอนที่ขึ้นกันหมดก็ไม่มีใครรู้ครับไปเก็บภาษีออนไลน์
คนที่มีอำนาจจะคาดไม่ออกเพราะเพลิน
มันเป็นธรรมชาติของคนที่ครองอำนาจมายาว
ผมถึงพยายามจะชี้ให้เห็นว่าคนที่ครองอำนาจมายาวเนี่ย
อย่าไปคิดว่าทุกอย่างจัดตั้งอย่าไปคิดเรื่องนี้
ให้กว้างจริงว่าประชาชนเขาต้องการอะไร
ถ้าที่ฉันฟังอาจารย์อย่างคนที่ไม่ได้เห็นด้วยกับอนาคตใหม่มาอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
คืออันนี้ปฏิเสธความรับผิดชอบตั้งแต่ยังไม่เกิดเลยหรือเปล่าอาจารย์
คือสุดท้ายแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องไปนำเพราะว่าประชาชนเรียกร้อง
บรรยากาศมันมาสถานการณ์มันพาไปถึงจุดนั้น
แต่เหมือนกับแต่ผมปฏิเสธความรับผิดชอบตั้งแต่แรกเลยนะ
ถ้าสมมุติมีการชุมนุมใหญ่แล้วเกิดความเดือดร้อนอะไรขึ้นมาของบ้านเมืองเนี่ย

คือผมคิดว่าการที่จะมาบอกว่าผมหรือธนทรหรือพักอนาคตใหม่รับผิดชอบต่าง
อันนี้มันเป็นการมองข้ามสเต็ปไปไกลมากถูกไหมครับ
ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าอย่าดูถูกเสียงของประชาชน
อย่าดูถูกเรื่องความไม่พอใจของประชาชนนะครับ
ประชาชนคนไทยคิดเองได้เขาตัดสินใจได้ว่า
วันนี้มันไม่ไหวแล้วมันถึงจุดที่จะความระเบิดความไม่พอใจออกมาแล้ว
ผมถึงพยายามพูดมาโดยตลอดว่าเราตั้งพักขึ้นมาเนี่ย
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยความไม่พอใจของคนเนี่ย
มันถูกบรรทอนบรรเทาลงไปได้ด้วยสถาบันการเมืองที่เป็นทางการ
เช่นสภา รัฐบาล

คนที่เขาไม่พอใจอยู่ข้างนอกแล้วเขาจะทำไง
คือพักการเมืองก็ดีผู้แทนรัศดรก็ดี
คือยานพาหนะในการแบกความต้องการของประชาชนไปดันนะครับ
แต่ถ้าคุณทำลายยานพานะนี้ออกไป
เนี่ยแล้วประชาชนจะนั่งยานพาหนะอะไรไปขับเคลื่อนความต้องการของเขา นะครับ
ผมนึกยืนยันมาโดยตลอดว่าระบบรัฐสภาเนี่ยเป็นทางออกที่ดีมาก
เพียงแต่ว่าคุณต้องทำอย่างไรอย่ากำจัดใครออกไป
ให้มันมีความหลากหลายอยู่ในสภาแล้วค่อยเปลี่ยนกัน
ผมเดินทางไปไหนมาไหนนี่คุณจอมขวัญ
ตรงกันข้ามพี่น้องประชาชนเดือดยิ่งกว่าผมอีก
อยากจะให้พอได้แล้วอาจารย์ก็รู้อยู่แล้ว
ในระบบเขาสู้ไม่ได้ออกมาสู้กับเราดีกว่า
เต็มไปหมดเลยผมกลับยืนยันมาโดยตลอดว่า
ระบบรัฐสภาเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างช้า

ผมถึงพยายามจะผลักดันเรื่องนี้ตลอดเวลานะครับ

เหมือนกับตอนคุยกับหัวหน้าพักอนาคตใหม่นะคะ
คือ คนนอกอะค่ะมองอยู่แล้วว่าโดนนะคะ
แต่ของจริงรอพรุ่งนี้ช่วงบ่าย

ในช่วงบ่ายก็รายงานเป็นรายการพิเศษเลยนะคะ
เกาะติดแล้วค่ะว่าพักนี้อยู่หรือไป
ยังไงวันนี้ขอบคุณอาจารย์ที่อุตส่าห์มานะคะ